มีการลงพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อดูสถานการณ์ไฟป่า และก็มีการวางแผน
โดยมีการส่งฮอนะคะ พร้อมกับกำลังพลเจ้าหน้าที่ป่าไม้นำร่องในการเข้าดับไฟป่าในผืนป่า
โดยเฉพาะพื้นที่ด้านตะวันตก
ของอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์

แล้วก็เจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้ลงพื้นที่ไปด้วย
ทั้งนี้มีการกำหนดแผนการบินค่ะ
แล้วก็ลำเลียงน้ำเพื่อไปดับไฟป่า
โดยเริ่มปฏิบัติการจากจุดแรกคือในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ
เขื่อนศรีนครินและก็อุทยานแห่งชาติไซโยกนะคะ
เป็นการลดความรุนแรงและก็อัตราการลุกไหม้ของไฟ
ก่อนที่กำลังพลภาคพื้นดินจะเดินเท้าเข้าดับไฟค่ะ
ปฏิบัติการสำรวจแล้วก็การดับไฟป่าในครั้งนี้
ถือว่าเป็นการทำขึ้นเพื่อปกป้องผืนป่า
ตลอดจนเป็นการลดเรื่องของผลกระทบต่อสุขภาพของทุกคน
เพื่อเป็นการขอความร่วมมือให้ทุกคนนะคะร่วมมือไปกับเจ้าหน้าที่ด้วย
โดยขอความร่วมมือให้ยุติการจุดไฟป่า
ยุติการเผาป่าเผาหญ้าซึ่งจะก่อให้เกิดมลพิษในสิ่งแวดล้อม
แล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับคนแล้วก็สิ่งมีชีวิตทุกชนิดอีกด้วยนะคะ
เมื่อวันที่ สี่ มีนาคมระบุว่าประเทศไทยมีจุดความร้อนถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม จุดนะคะ
ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ป่าแล้วก็แหล่งการในการทำการเกษตรของเกษตรกร
และจังหวัดที่พบจุดความร้อนมากที่สุด สาม อันดับ
คือจังหวัดกาญจนบุรี ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด จุด

แม่ฮ่องสอน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด จุดตามลำดับนะคะ
ทำให้อุณหภูมิของโลกพุ่งสูงขึ้นด้วยนะคะ

เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีและคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ